ในช่วงนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ
อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายน้ำเต้าหู้
เดี๋ยวนี้จะมาขายน้ำเต้าหู้ใส่เครื่องธรรมดา
นี่มันธรรมดาเกินไปคุณผู้ชม
มันต้องน้ำเต้าหู้ผสมกระชาย
นี่ เต้าหู้งาดำเต้าหวย
น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องมันเฉยเบเบไปแล้ว

น้ำเต้าหู้น้ำขิงผสมกระชาย
เดี๋ยวนะสมทุกอย่างลงไปเลยเหรอ

ตอนนี้ดิฉันอยากได้น้ำขิงอะ โอ้โหเจ็บคอขึ้นมาเลยจ้ะ

ร้านนี้อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็เป็นร้านขายน้ำเต้าหู้ที่เขาขายกันมานานแหละแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
เขาก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงแม่ค้าคือคุณเมยาวีเพชรแก้วค่ะ
พี่เขาเล่าให้ฟังบอกตอนแรกนี่นะก็มีลูกค้ามาซื้อน้ำเต้าหู้
น้ำขิงกันทั่วไปแต่พอโควิดระบาดก็เลยมีการปรับตัวกันหน่อย
แล้วตอนนี้กระชายกำลังดังใช่ไหมก็เลยเอาสูตรกระชายมาผสม
ทำกี่หม้อต้มกี่หม้อก็ขายหมดนะบางทีไม่พอที่ซ้ำไป
ก็เห็นใจลูกค้าเหมือนกันเพราะว่าบางคนเขาก็อยากจะทาน
ใช่ไหมคะหรือบางคนบอกเลยว่าอยากจะซื้อกระชายไปทำเอาเอง
แต่ว่าราคากระชายมันค่อนข้างแพงเหมือนกันถูกไหม
เช็คกับน้องใบตองวันก่อนเท่าไหร่นะเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะ
สองร้อยแล้วอะค่ะ กิโลกรัมละเกือบสองร้อยแล้ว
จริงอย่างคุณพี่เขาบอกของที่บุรีรำเนี่ย
อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย บาท จากจากเท่าไหร่นะ สี่สิบห้าสิบบาท
ก่อนสี่สิบนะถ้าเป็นแบบจากสวนอะ
นะก็คือสี่สิบถ้าไปตลาดก็อาจจะมีห้าสิบหกสิบ
ใช่ เพิ่มหลายเท่าตัวจริงๆ มันหลายเท่าตัวเลยนะ
แต่พี่เขาบอกกระชายราคาขึ้นแต่ก็ยังขายน้ำเต้าหู้น้ำขิงกระชายราคาเดิมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นการเป็นทางเลือกแล้วกันนะคะ
ให้กับผู้บริโภคได้ดื่มอะไรแบบสดชื่นร้อนเสริมภูมิต้านทานเป็นสมุนไพรด้วย
มีโอกาสคุณชนะไปนะคะบุรีรำนะคะ ผมเคยไปแต่มันนานแล้วนะ
ตอนนั้นไปทำข่าวที่รถแข่งรถมอเตอร์ไซค์ กับใช่สมัยนั้นไปได้ ที่ที่สนามของคุณเนวิน เออสมัยนั้นไปได้ใช่ไหม
อ๋อสมัยนี้ รอรอก่อนไม่ใช่ตอนนี้โตแล้วเหรอคะ สมัยนี้ยังไปไม่ได้อะไรนะ

หมายถึงเมืองเขาเติบโตขึ้น

คุณชนะไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจค่อยคิดนะคะ